แหมพี่ป้องพูดสักขนาดนี้
อยากจะเห็นหน้าตาของโรงงานผลิตน้ำจิ้มลูกชิ้นร้อยล้านกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ
โรงงานของเขาตั้งอยู่ที่อำเภอโชคชัยจังหวัดนครราชศรีมานี่เอง
และนี่ก็คือเจ้าของแบรนด์น้ำจิ้มจอมยุทธสิบหกคุณปอเช่สุดระดาครับ

เราจะพาชมโรงงานผลิตน้ำจิ้มลูกชิ้นตาจอมยุทธ์สิบหกนะคะ

จะผลิตน้ำจิ้มได้ครั้งละประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย กิโลกรัมค่ะ
อันนี้ก็เป็นพริกสูตรพิเศษของเรานะคะ
ซึ่งเราเอาพริกหลายพันมาผสมกันตามสูตรของเราเองค่ะ

จากการสำรวจโรงงานแล้ว
ก็เห็นหม้อต้มน้ำจิ้มหน้าตาแบบนี้เกือบสิบหม้อเลยล่ะครับ
ซึ่งเขาจะผลิตกันได้วันหนึ่งเป็นหนึ่งร้อยตันเลยทีเดียว
น้ำจิ้มที่ต้มสุกจากห้องเมื่อกี้นะคะ
ก็จะถูกส่งผ่านตามท่อมาอยู่ในถังบรรจุ
เครื่องบรรจุก็จะบรรจุน้ำจิ้มอัตโนมัติค่ะ
โดยที่กระบวนการทั้งหมดนี้ไม่ผ่านมือคนสัมผัสเลย
มันก็จะบรรจุออกมาเป็นถุงสำเร็จหนึ่งกิโลกรัม
แม้กระทั่งถุงที่บรรจุเนี่ยก็มีมาตรฐาน
โยนไม่แตกนะไม่เชื่อลองดู
พอบรรจุลงกล่องแพ็คอย่างแน่นหนาแล้ว
ก็พร้อมส่งความอร่อยไปยังพ่อค้าแม่ค้าลูกชิ้นแล้วล่ะครับ
ดูกระบวนการผลิตและยอดขายหลักร้อยล้านของเขาแล้ว
บอกเลยว่าเรื่องน้ำจิ้มลูกชิ้นต้องยกให้
น้ำจิ้มจอมยุทธสิบหกที่ยืนหนึ่ง
เป็นน้ำจิ้มลูกชิ้นเจ้าแรกในประเทศไทยครับ

พอโตมาเป็นคนแบบไหนทำอะไรเนี่ยนะครับ

ก่อนที่จะมาทำธุรกิจน้ำจิ้มลูกชิ้นเป็นร้อยล้านเนี่ยนะครับ
เห็นว่าช่วงวัยเด็กก็เป็นคนชอบค้าขายอยู่แล้วงั้นแหละครับ

ตอนเด็กอะค่ะเรามีเพื่อนแล้วเพื่อนเขาก็ขายปลาหมึกอะค่ะ
เขาก็ไปเดินขายปลาหมึกปลาหมึกย่างอย่างเงี้ค่ะ
แล้วเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราชอบค้าขายจังเลยอะเราก็ไปช่วยเขาขายค่ะ
รู้สึกสนุกแล้วรู้สึกว่ามันเป็น passion เราคือเราชอบขายของ

ชอบค้าขายมากจนแบบเลิกเรียนมหาลัยกลางคันเลยค่ะ

คือตอนนั้นเรียนกฎหมายอยู่ที่มหาลัยเอกชนแห่งหนึ่งอะค่ะ
คือเราไม่สามารถที่จะค้นหาคำตอบของตัวเราเองได้ในระบบการเรียนในมหาลัย
แต่ไม่ใช่ว่าการเรียนมหาวิทยาลัยไม่ดีนะคะ

เราไม่สามารถที่จะหาจุดที่เราต้องการหรือประสบการณ์ที่เราอยากจะเป็นได้ในรั้วมหาลัย
คือเราก็เลยคิดว่าเฮ้ยเราไปลองผิดลองถูกในมหาลัยชีวิตเลยดีกว่า

เราก็เดินไปบอกเขาตรงๆเลยค่ะว่า

คำแรกที่เขาพูดกับเราก็คือไม่เรียนก็ไม่ต้องเรียนจบแค่นั้นค่ะ

คราวนี้เราก็เลยบอกแม่อีกแม่ก็แบบว่าเออถ้าสมมุติว่าเราอะ
ชอบทำธุรกิจจริงก็ออกมาเรียนมหาวิทยาลัยชีวิตเถอะลูก
ครับพอออกมาจากมหาวิทยาลัยแล้ว
เริ่มธุรกิจแรกคืออะไรครับผม
พอเราไม่ได้เรียนแล้วเราก็กลับไปอยู่ที่โคล่าเหรอคะ

เราก็ได้เงินมรดกจากพ่อเราพอดีก็เป็นเงินหลักล้านเหมือนกัน
แต่ตอนนั้นเราก็คิดว่าเฮ้ยถ้าอยากจะขายของให้ประสบความสำเร็จอะ
มันต้องขายทีละเยอะ
เราก็เลยคิดว่าเฮ้ยขายส่งนี่แหละ
ถ้าอย่างนั้นเราทำตัวเองเป็นสำเพ็งไปเลยดีกว่า
ก็เลยเอาเงินทุนที่มีค่ะบินไปซื้อของมาจากจีนแล้วก็มาขาย
แต่ตอนนั้นที่เราทำธุรกิจมันเป็นธุรกิจที่เกิดขึ้นในหัวสมองเราอย่างเดียว
ไม่เคยไปถามคนอื่นเลยว่าจะเอาอะไรมาขายดี
คือเราไปเลือกสินค้าอันนี้สวยก็เอาอันนี้ดีก็
นั่นคือสินค้าอะไรคะที่เอามาขาย พวก gift shop
ค่ะพวกกิ๊บติดผมตุ๊กตา
ด้วยความที่มันเป็นธุรกิจที่เกิดในหัวเราคนเดียวไงค่ะ
คือตอนนั้นเนี่ยลงทุนลงแรงกับธุรกิจแรกไปเนี่ยสักเท่าไหร่ครับ
จริงก็เกินห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของเงินที่ได้มา

ใช่เพราะว่าเวลาที่เราบินไปสั่งของจริงเราต้องสั่งมาเป็นล็อตเยอะๆไงคะเราจะเป็นร้านขายส่งอะ แล้วตอนนั้นรู้สึกไงบ้างครับธุรกิจแรกไป
แล้ว ไม่ท้อนะ ไม่เป็นไรค่ะเอาใหม่ ตอนนั้นมันไม่ได้มีเวลามาคิดท้อมากมายอะเราแค่คิดเลยว่าอันนี้ไม่ได้งั้นทำอันต่อไป ก็เลยไปขายชุดเดรสมือสองสั่งมาเป็นกระสอบนี่แหละแล้วก็เอามาคัดมารีดอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ไปขายที่ตลาดนัด เอาใหม่นะ
ไปขายวันแรกได้เงินมาแปดพันบาท

โลกสวยค่ะว่า เฮ้ยแปดพันบาทคูณสามสิบวันคือสองแสนสี่รวยแล้วรอด แน่นอน อ่าใช่คิดว่าจะขายได้เท่านี้ทุก วันค่ะ พอวันรุ่งขึ้นไปขายขาย อ่า อ่า ค่ะ คือคิดว่าจะได้ขายได้เท่านี้ทุกวัน แล้วมันเป็นแบบนั้นไหมอะครับ
ได้พันเดียวค่ะ ขายได้พันเดียวพร้อมคู่แข่งเกิดขึ้นหัวท้ายเลยค่ะ ก็เจ๊งอีกค่ะ เอา อ๋อ เจ๊งอีกโอ้งั้นช่วย เอาคิดใหม่อีก เจ๊งอีกก็คิดใหม่อีกค่ะ เสื้อผ้ามือสองไม่ได้กระเป๋ามือสองแล้วกัน เปลี่ยนเป็นกระเป๋า เป็นยังไงบ้างครับ ก็เจ๊งอีกค่ะ
เอางี้ละกันเจ็บมาเยอะแล้วผมว่ามันต้องลงล็อกที่อะไรสักอย่างแล้วเนี่ย
อะไรล่ะที่ดนใจให้มาทำเกี่ยวกับธุรกิจที่เป็นเรื่องของของกินนะครับ
ตอนแรกเราไม่ได้เจอกับน้ำจิ้มลูกชิ้นค่ะพอมีคนมาบอกว่า
ให้ทำธุรกิจของกินสิเราก็เริ่มเลยค่ะน้ำยำสำเร็จรูปฉันนี่คนแรกแน่นอนอืม
ก็ทดลองทำสูตรกันกับลูกน้องเราเนี่ยค่ะว่ามันต้องใส่อะไรปรุงอะไร
พอทำมาจริงจริงแล้วเนี่ยจะไปขอในในตลาดวางขายอืม
เขาก็สงสารเราอะค่ะเขาก็เลยบอกว่าอย่ามาทำขายเลย
มันไม่มีใครเขาซื้อหรอกไอ้น้ำยำสำเร็จรูปเนี่ยอ่า
ทำน้ำจิ้มซุกี้เถอะอ่าเราก็น้ำจิ้มซุกี้ได้เลย
เราก็เต็มที่ค่ะคิดสูตรใหม่หาค้นหาสูตรแล้วก็
ผลิตเป็นน้ำจิ้มซุกี้ออกมาครับช่วงที่เราทำน้ำจิ้มซุกี้เนี่ย
เวลาที่เราไปออกบูธจัดชิมเนี่ยจะขายดีมากค่ะ
ลูกค้าก็จะแบบซื้อไปเยอะมากค่ะอืมแต่พอเวลาที่เราไปวางขายในร้านค้าจริงจริงอะ
ครับมันขายไม่ได้ค่ะมันสู้แบรนด์ที่เขาทำมาอยู่แล้วไม่ได้ค่ะ
เพราะว่าน้ำจิ้มมันค่อนข้างเยอะใช่แต่ว่าเห็นว่าตอนนั้นนะคะ
ที่แบบทำหลายอย่างแล้วก็เรียกว่าแบบไม่ประสบความสำเร็จเจ๊งเนี่ย
มีคุณพ่อพูดว่าแบบเป็นแกะดำของครอบครัวทำอะไรก็เจ๊ง
เขาก็พูดกับเราว่าหนูรู้ตัวไหมว่าว่าหนูเนี่ยมันคือแกะดำของครอบครัวนะ
ทำอะไรก็มีแต่เจ๊งเจ๊งเจ๊งเจ๊งเจ๊งทำอะไรก็แบบไม่รอดหรอกอะไรอย่างเงี้ย
แต่นาทีนั้นนะคะเวลาที่พ่อพูดปุ๊บเราก็พูดในใจสวนกลับไป
แต่ไม่ได้ไม่ได้ออกเสียงนะคะว่าแบบเป็นไปไม่ได้อะ
เราไม่เจ๊งไม่ใช่อะอืมค่ะคือเราแค่กำลังค้นหาทางของเราแค่นั้นเอง
ครับก็ให้กำลังใจตัวเองไม่มีท้อใช่ค่ะไม่ท้อค่ะ
เพราะอะไรถึงปิ๊งไอเดียว่ามาทำน้ำจิ้มลูกชิ้นนี้ดีกว่า เริ่มสังเกตรอบรอบตัวแล้วก็พบว่า
ลูกชิ้นอะมันขายเยอะมากเลยนะในตลาดอะ รถเข็นลูกชิ้นเนี่ยแหละ
ใช่ค่ะแล้วก็มีรถเข็นลูกชิ้นปิ้งลูกชิ้นย่างลูกชิ้นทอดเนี่ย
อยู่ทุกมุมของตลาดเลยครับเราก็เลยไปคุยกับแม่ค้าว่าอืม
ลูกชิ้นเนี่ยขายดีไหมเขาก็บอกว่าขายดีแล้วทำน้ำจิ้มเองหรือเปล่า
เขาบอกว่าต้องทำเองเพราะมันยังไม่มีน้ำจิ้มสำเร็จรูป อ่าเราก็ ครับ
เลยปิ๊งไอเดียเลยค่ะไม่รอช้าวันรุ่งขึ้นเลิกผลิตน้ำจิ้มซุกี้เลยค่ะ
น้ำจิ้มลูกชิ้นเลย ไม่เอาแล้วค่ะ สุกี้ไม่เอาแล้ว เราก็เปลี่ยนเร็วเหมือน
สูตรเอามาจากไหนครับมีสูตรดั้งเดิมจากปู่ย่าตายายไหม ไม่มีค่ะ
ไม่มีด้วยก็คือเราก็พิมพ์ไปในกูเกิลเลยค่ะว่าสูตรน้ำจิ้มลูกชิ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็พิมพ์ไปแบบนี้เลยค่ะ โอ้โหนี่สุดยอดแล้วก็มาปรับแต่งรถ ใช่ค่ะ
ไม่ได้ก็เททิ้งไม่ได้ก็เททิ้งไม่ได้ก็เททิ้งก็เสียหายเยอะเหมือนกันครับ
ก็ลองอยู่อย่างนั้นน่าจะประมาณสองสามเดือนได้ แล้วเราก็ได้สูตรแรกของเราออกมาถูกไหมครับ
ใช่ค่ะเป็นยังไงบ้างฮะเริ่มวางออกขายอืมครับ
แบ็คจากลูกค้าก็จะเป็นคนบอกเราเองค่ะว่ามันหวานไปเปรี้ยวไปนะยังไงบ้าง
เราก็เอาคำพูดของลูกค้านะคะมาค่อยปรับไปเรื่อยปรับไปเรื่อย
เห็นว่าวางขายครั้งแรกฟีดแบ็คดีมากจนเรายังงงเลยตกใจ
ใช่ค่ะพอเรามาคิดสูตรใหม่ลูกค้าก็เริ่มตอบรับดีมาก
ก็เลยทำให้แม่ค้าจากร้านค้าต่างต่างเนี้ยค่ะติดต่อให้เราอะ
เอาสินค้าไปวางค่ะแต่น้ำจิ้มจอมยุทธนะคะ
ที่สามารถวางขายในร้านขายส่งได้เนี่ยก็พอได้โอกาสจากร้านใหญ่ในตลาดย่าโมใช่ไหม
ใช่ค่ะก็คือเราไปติดต่อมาหลายที่ก็ไม่มีใครรับเราเลยค่ะ
แต่ว่ามีลูกค้าที่แบบมีพระคุณกับเราสองคนนะคะที่เขาแบบเปิดโอกาสให้เราได้ไปวางขาย
ก็คือร้านเจ๊จินกับร้านป้านกที่ตลาดยะโมต้องบอกว่ามีวันนี้ได้ก็เพราะเขาสองคน
และนี่ก็คือร้านหนุ่มร้อยแรงของเจ๊จินร้านขายส่งลูกชิ้นแบบต่างที่เปิดยี่สิบสี่ชั่วโมง
พ่อค้าแม่ค้าขายลูกชิ้นก็จะมาหาซื้อวัตถุดิบไปใช้รวมถึงน้ำจิ้มลูกชิ้นด้วยล่ะครับ
ของเขาดีค่ะชิมก่อนแล้วถึงเอามาขายตอนนี้ยอดพุ่งทะลุเลยอะ
นี่ขนาดเขาขายทั่วประเทศแล้วนะเรายังขายได้ขนาดนี้นะ
ตัวเขาเองเขาก็ส่งทั่วประเทศน่ะ แหมซื้อกันทีเป็นตระก้ากันอย่างนี้เลยล่ะครับ
ส่วนร้านป้านกน้อยก็เป็นร้านในตลาดย่าโมเหมือนกันแต่ไม่ได้ขายลูกชิ้นนะครับ
เขาขายส่งน้ำจิ้มจอมยุทธขายกันแบบเป็นเข่งแบบนี้เลยล่ะครับ
ขายเงี้ยมาประมาณไม่หนีสามร้อยนะอันนี้คือวันต่อวันลงทุกวัน
เขาขายอย่างนี้มาตลอดก็เขารู้นะของเขามันอร่อย
ลูกค้าก็ถามหาปากต่อปากไง
โอ้โห สุดยอดมากเลยค่ะ ที่เห็นในวิทยานะครับ
เป็นร้านใหญ่ในเมืองโคราช ครับแต่ตอนนี้บอกนะครับว่า ใช่
ไปทั่วประเทศแล้วและลามไปถึงประเทศเพื่อนบ้านแล้วด้วย
โห ตอนนี้สินค้าของเราก็มีวางขายที่แมค
ทุกสาขาค่ะแล้วก็ตลาดสดทั่วประเทศ
แล้วก็มีออกไปที่ประเทศเพื่อนบ้านค่ะก็จะมีพม่า
กัมพูชาแล้วก็มีลาว ครับโอ้โหเรียกได้ว่าสร้างกำไรนี่
เยอะแยะมากมายนะก่อนที่น้ำจิ้มจอมยุทธ์สิบหกเนี่ย
โด่งดังไปทั่วแบบเนี้ยก็ต้องมีวันที่เกือบจะเจ๊งมาก่อน
ถูกไหมครับถูกค่ะเป็นยังไงบ้างครับตอนที่น้ำจิ้มลูกชิ้นเราเนี่ย
ติดตลาดแล้วเริ่มขายดีเนี่ยครับเราก็ไปสั่งเครื่องจักรมา
เพราะว่าตอนนั้นมันเป็นช่วงที่จะถึงสงการพอดีอะค่ะ
เราก็คิดว่าไอ้เครื่องจักรเนี้ยมันเป็นเครื่องที่ขึ้นรูปถุงน้ำจิ้มแบบอัตโนมัติอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ขึ้นรูปถุงจากม้วนฟิล์มอะค่ะครับ
มั่นใจมากว่าไอ้เครื่องจักรเนี้ยต้องทำงานได้เราก็ไม่ได้สั่งถุงสำรองเอาไว้เลยอะค่ะ
พอถึงเวลาผลิตเราต้มน้ำจิ้มได้แต่ว่าเครื่องจักรเนี่ยมันผลิตถุงออกมาไม่ได้ อ้าว อืม
รั่วบ้างแตกบ้างมันก็เลยทำให้เรามีน้ำจิ้มแต่เราไม่มีถุงใส่น้ำจิ้มไปส่งลูกค้าค่ะ
แล้ว แล้วมันจะเป็นช่วงหน้าขายพอดีลูกค้าก็โทรมาด่าแบบเยอะมากว่าเออเนี่ย ยังไงครับ
เฮ้ยไม่มีของมาขายเหรออะไรอย่างเงี้ยแล้วประจวบเหมาะกับช่วงนั้นเนี่ย
เป็นช่วงที่เรามีคู่แข่งที่เขาเริ่มเรียนแบบสินค้าเราพอดีครับ
เขาก็สวมรอยไปที่ร้านค้าทุกร้านค้าแล้วไปบอกว่าจอมยุทธ์อะเจ๊งแล้ว
เป็นยี่ห้อนี้มาแทนนะ ค่ะ
แม่ค้าก็เชื่อเพราะว่าเราไม่มีของให้เขาจริงอะค่ะ

พยายามซ่อมเครื่องให้มันใช้งานได้อืมพอเครื่องอะ
กลับมาลันได้แล้วเราก็คิดในใจว่าเฮ้ยเราโชคดีแล้วอะ
มีน้ำจิ้มส่งลูกค้าแล้วแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยเครื่องก็ลันน้ำจิ้มไปเรื่อยเรื่อย
ผลิตออกมาเรื่อยๆสักพักหนึ่งเราได้ยินเสียง
เราก็ก้มลงไปดูค่ะ ปรากฏว่าไอ้ใบมีดเนี่ยที่มันต้องตัดถุงน้ำจิ้มออกมาให้มันเป็นถุงถุงเนี่ยค่ะ
ค่ะมันหักแล้ววันนั้นคือวันที่แบบสิบเมษาพอดีค่ะโอ้โห
มันไม่มีร้านไหนเปิดแล้วอะครับทุกร้านเขาปิด
หยุดสงการแล้วค่ะ เราก็เลยคิดว่าเออเราคงเจ๊งแล้วแหละ
แน่นอนก็เลยทำอะไรไม่ได้แล้วแก้ไขไม่ได้แล้วค่ะก็เลยปิดเครื่องแล้วก็ไปนอนเลยค่ะ
จากโดนปล่อยข่าวลือว่าเจ๊งแล้วเนี่ยยังโดนคู่แข่งมาสอดแนมด้วย
แบบว่าขโมยสูตรหรือยังไงคะ คู่แข่งเนี่ยค่ะเขาแฝงตัวมาสมัครเป็นพนักงาน
จัดส่งน้ำจิ้มให้เรา ใช่ค่ะ ทำกันถึงขนาดนั้นเลย
เขาไปส่งน้ำจิ้มเราเขาก็แอบขายยี่ห้อของเขาด้วย อืม
ช่วงที่คิดว่าเจ๊งแน่แน่แล้วเนี่ยเรากลับมาได้ยังไงอะครับ นั่นสิครับ
ช่วงที่ที่หยุดไปเนี่ยก็ไปทบทวนตัวเองค่ะว่ามองกลับมุม
เมื่อก่อนเนี่ยเราอยู่ในมุมของนักธุรกิจพ่อค้า ทำธุรกิจบนเครื่องคิดเลขอย่างเดียว ครับ
เราจะได้กำไรเท่าไหร่ยังไงยังไงกันแน่อืมแต่พอมันเกิดวิกฤตอย่างเงี้ย
มันทำให้เรารู้ซึ้งว่าเฮ้ยเราจะทำธุรกิจแบบนี้ไม่ได้
เราก็เลยกลับมุมใหม่เป็นเราไปเป็นลูกค้า ครับครับ
แล้วก็เอาน้ำจิ้มเรามาวางเลยค่ะแล้วก็ถามตัวเองเลยว่า
ถ้าเราเป็นลูกค้าเราจะซื้อไหมเพราะอะไรแล้วก็จดออกมาเป็นข้อข้อเลยค่ะว่า
ซื้อเพราะอะไรไม่ซื้อเพราะอะไรจนเราได้คิดว่าเฮ้ย
จริงจริงแล้วเราสามารถผลิตน้ำจิ้มได้เข้มข้นกว่านี้นะครับ
ได้ดีกว่านี้นะโดยไม่ต้องไม่ต้องมองถึงตัวเลขกำไรเลยอะอืม
แต่มองไปถึงจิตใจลูกค้าแทนอย่างเงี้ยค่ะก็อันนั้นก็คือเป็นจุดเปลี่ยน
เราก็กลับไปปรับปรุงสูตรใหม่ทั้งหมดพอหลังจากเปิดมาอย่างเงี้ย
เราก็เอาสูตรนั้นออกไปขายสูตรนี้ก็เป็นการพลิกชีวิตของเราทั้งหมด
เพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่งไม่ใช่แค่เรื่องของสูตรนะครับ อะไรคะ
หมายเลขสิบหกหนึ่งหกมาต่อท้ายอันนี้ก็เพิ่มเข้ามาด้วย
ใช่ค่ะจำได้เลยว่าอาบน้ำอยู่แล้วก็ออกมาจากห้องน้ำ
ครับเราก็ได้ยินเสียงมากระซิบข้างหูว่าฮะ
ชื่อจอมยุทธสิเราเราก็ได้ยินแบบเนี้ยค่ะ
แม่เนยชอบ ขนลุกชอบชอบแบบนี้ต่อเลยค่ะ
อยู่ได้ยินเสียงกระซิบว่าจอมยุทธจอมยุทธจอมยุทธ ชื่อจอมยุทธสิ
บอกเราแบบนี้ ไม่ได้ดูเลยค่ะ ช่วงนั้นดูหนังจีนมากไปหรือเปล่า
ไม่เกี่ยวกับหนังจีนด้วยนะ แล้วมีเลขสิบหกด้วยอะค่ะ ใช่ค่ะ
คราวนี้พอเราได้ชื่อว่าจอมยุทธ์สิเราก็โทรไปบอกแม่ว่าได้ชื่อแล้วนะ
ชื่อจอมยุทธครับแต่ก็มีพี่ที่เขาเก่งเรื่องศาสตร์ตัวเลขอย่างเงี้ยค่ะ
ต้องนั่งแล้วก็เรื่อง เรื่องการตั้งชื่อเนี่ยค่ะ
ชื่อจอมยุทธเขาบอกว่าจอมยุทธเนี่ยดีนะ แต่ให้เติมเลขสิบหกเข้าไป อืม อืม
แล้วเงินทองไหลมาเทมาจะขายดีจะได้ออกต่างประเทศจะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นเลขที่เข้ากับดวงของเรา ค่ะใช่ค่ะตอนนี้นะคะเรียกได้ว่าคุณปอเช่นะ
ลบคำสบประมาทของคุณพ่อได้แล้วว่าเป็นแกะดำนะคะประสบความสำเร็จแบบนี้แล้วเนี่ย
คุณพ่อว่ายังไงบ้างคะครับภาพที่เราเป็นอยู่ทุกวันนี้ครับ
คุณพ่อไม่ได้เห็นค่ะเพราะว่าท่านเสียไปแล้ว แต่จำได้ว่าก่อนที่ท่านจะเสียสามวันเนี่ย
ครับท่านโทรศัพท์มาหาเราแล้วท่านก็พูดว่าคือตอนนั้นเนี่ย
น้ำจิ้มเราก็ยังไม่ได้ติดตลาดอะไรขนาดนั้นนะคะครับเขาก็โทรมาบอกว่า
ป๊าว่าหนูอะทำสำเร็จแล้วเชื่อไหม ป๊ามองไม่ผิดหรอก อืม อื
เร็จแล้วแน่นอนยังไงก็ไปได้ป๊าตายตาหลับแล้วแหละโอ้
แต่ว่าก็คงไม่ได้อยู่ใช้เงินลูกหรอกคือเราก็ไม่คิดว่านั่นคือคำพูดสุดท้ายของเขาค่ะ
อีกสามวันเขาก็เสียชีวิตค่ะ
จนได้มาเป็นน้ำจิ้มจอมยุทธ์สิบหกแบบทุกวันนี้ครับครับ
เชื่อว่าผู้ชมส่วนใหญ่นะครับเห็นวิถีชีวิตคุณปอแล้วเนี่ย
ก็อยากจะทราบเคล็ดลับวิธีการ

เวลาที่เราเกิดปัญหาขึ้นมาครับ

คิดถึงแต่เฉพาะวิธีการ

โดยไม่ต้องไปคิดถึงอารมณ์

มันก็ทำให้เราเดินหน้าไปเรื่อยค่ะ
เราก็จะสามารถผ่านวิกฤตทุกอย่างในชีวิตไปได้หมด

ดีกรีปริญญาเนี่ยอาจไม่ใช่คำตอบในชีวิตสำหรับทุกคนนะ

ลงมือปฏิบัติในสนามธุรกิจจริงนะครับ
สามารถประสบความสำเร็จได้อย่างในทุกวันนี้ครับ

วันนี้นะคะเราต้องขอบคุณแขกรับเชิญของเราค่ะ
คุณปอเช่สุรดาสิทธิกิติกูลค่ะ